มาแล้ว มาแล้วพี่มาแล้วแถลงแล้วผบมา ครับครับ
หมายจับนายประสิทธิชัยเขาแก้วนะครับ

จังหวัดสิงห์บุรี อายุ สามสิบเก้า ปีนะครับ
เมื่อเช้าหลังจากที่ศาลได้อนุมัติหมายจับแล้ว
ทีมงานของท่านผู้การกองปราบนะครับพลตำรวจตรีจิรเดชภูริเดชนะครับจิรพัฒน์ภูริเดช
และทีมงานของกองปราบร่วมกันไป
พื้นที่นะครับได้ทำการควบคุมตัว ผู้ต้องหาตามหมายจับที่ศาลอาญาได้ออกไว้นะครับ
หลังจากนั้นเราก็มีการซักถาม สาเหตุต่างๆ
ซึ่งขณะนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยได้
เพราะกระบวนการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้น
ก็ขอให้พี่น้องประชาชนหรือผู้สื่อข่าวนะครับ
ไปเจอไปพบกันที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พรุ่งนี้เวลา สิบโมงครึ่งนะครับ เพราะกระบวนการยังไม่แล้วเสร็จนะครับ

ไม่ได้ให้การปฏิเสธนะครับ
ถ้าจับแพ้เนี่ยนะพวกผมไม่รู้จะยืนอยู่ที่ไหน

ก็เมื่อกี้ผมเรียนไปแล้วว่าอยู่ในกระบวนการอยู่นะครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะได้รายละเอียดทั้งหมด

ครับผม ถามถึง พอหลังจากจับกุมเขาได้แล้วเนี่ยถามถึงอากัปกิริยาเขาอะค่ะว่าเขามีความสลดมากน้อยแค่ไหนกับการก่อเหตุลักษณะ เบื้องต้นเขาก็รู้สึกสำนึกผิด

ก็ยืนยันยังไงพรุ่งนี้สิบโมงครึ่งที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เราได้ เกือบจะครบหมดแล้วครับ

แน่นอนว่ามีการติดตามพยานหลักฐานค่ะที่ท่านยืนยันว่าแน่นอนคือเป็นตัวจริงคือสิ่งที่เรา ความเชื่อมั่นใน
คือจากประสบการณ์ที่เราทำมารวมทั้งคดีต่างๆในอดีตจนคดีนี้นะครับ
เราเชื่อว่า ทีมงานสืบสวนสอบสวนทั้งหน่วยร่วมปฏิบัติทั้งหมด
เชื่อว่าไม่น่าจะผิดตัวครับ
คือผมเข้าใจคำถามผู้สื่อข่าวที่อยากจะได้นะครับ
นะครับ ก็ขอเป็นพรุ่งนี้สิบโมงครึ่ง นะครับ

แต่ในข้อจำกัดถ้าเขาจะตอบหรือไม่ตอบก็อีกเรื่องหนึ่งครับ
แต่ทีมงานเราจะตอบให้หมดทุกทุกคำถาม หมายจับเนี่ยมีกี่ข้อหาครับ ยังไม่
ต้องไปแต่ ก็อยู่ในกระบวนการที่เราจะต้องนั่นนะแต่คิดว่าปืนมันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีปัญหาครับ นะครับ
ผมก็พยายามจะพูดให้ safe ที่สุดนะครับ

ร้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับ ว่า อย่าไปใช้ความรุนแรงนะครับ
ก็ถึงได้มาปรากฏตัวที่นี่ ถ้าผมไม่ปรากฏตัวที่นี่
พร้อม หน่วยร่วมปฏิบัติพร้อมท่านรองผบท่านผู้ช่วยหรือท่านผู้จัด
เบื้องต้นขณะนี้นะครับจากที่การซักถามมาก่อนที่จะมาเนี่ยนะครับ
แล้วเมื่อกี้ก็มาพูดคุยต่อขณะนี้คนเดียวครับ
แนวโน้มแรงจูงใจขนาดนี้เราพุ่งเป้าไปที่ประเด็นอะไรเป็นพิเศษ สามคนแล้วนะครับที่ถาม
มูลเหตุจูงใจ ผมก็ถามเขาเหมือนกัน

เขาบอกไหมครับ เขาบอกแรงจูงใจครับผบ. เขาบอกไหม
เขาบอกเบื้องต้นนะครับแต่ผมก็บอกท่านไม่ได้

ครับ เขาให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ความร่วมมือร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วเขาบอกว่าเขาก็คิดว่าเขาหนีไม่พ้น
อย่างเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับครอบครัวหรือพ่อที่เป็นอดีตตำรวจใช่ไหมคะ ก็
ยังเป็นความลับอยู่นะฮะนะครับ อยากจะบอกเหมือนกัน
ก็เดี๋ยวมอบให้ท่านรองสุวัฒน์ท่านชัยวัฒน์กับท่านสุชาติครับ
เขาไม่มีอาการต่อสู้ครับ
ก็ขอสงวนไว้ก่อนแล้วกัน ครับ
รู้ละเอียดจริงๆนะครับ
ก็เดี๋ยวไปเราไปตามตามขั้นตอนอยู่แล้วนะครับ

ก็อยู่ในตะกร้าเราอยู่แล้วครับ
เอาเท่านี้ก่อนนะครับนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะได้ไปทำงานเดี๋ยวผมจะได้ประชุมต่อขอบคุณทุกท่านนะครับ